ส่วนที่อีสานใต้เมื่อวานนี้บุรีรำครับคุณผู้ชมฮะ
เชื่อไหมครับฝนตกตกอยู่
ลูกเห็บลงหนักอยู่ด้วยนะ
โอ้โหเจอทั้งร้อนเจอทั้งเย็นเลย ใช่ฮะเกิดไฟไหม้
นะครับไฟไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลนิคมอำเภอสตึก ประสานรถดับเพลิงสิครับเทศบาลสตึกนะฮะและทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น
ชั้นล่างเนี่ยไฟไหม้อย่างรุนแรงเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบชั้นล่างนะครับ
ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะ
ส่วนผู้อาศัยนะครับที่อยู่ในบ้านมีสามคนด้วยกัน
มีคุณตาคุณยายแล้วก็หลานสาว
เพราะดีครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
น้องถิตารีเป็นหลานสาวเนี่ยเล่าบอก
เมื่อคืนนอนอยู่ชั้นสองกันหมดฝนตกหนักนี่ฮะน้องเล่าอยู่
จู่น้องได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วได้ยินเสียงระเบิดตุ้ม
จากนั้นครับคุณผู้ชมฮะควันมันออกมาจากห้องครัวชั้นล่าง
เธอก็ตะโกนเรียกคุณตาคุณยาย
รีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันครับออกไปนอกบ้าน
ส่วนสาเหตุน่าจะไฟฟ้ารัดวงจรเนื่องจากฝนตกครับ

ได้กลิ่นควันก่อนแล้วก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนไม่รู้ว่าเป็น
กระจกหรือแก้วหรือจานแตกก็เลยวิ่งออกจาก
ห้องมาดู แล้วก็เห็นเป็นควัน แล้วก็เห็นพวกประกายไฟออกมาจาก ประกายไฟตรง

ฝนตกหนักเหมือนกันครับมีพายุลูกเห็บด้วย
บ้านเรือนประชาชนเสียหายไปหลายหลังเลยนะครับ
ตอนนี้ทางปพนะฮะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
เพื่อให้ความช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะครับ ค่ะ
ระวังนะฮะ พายุฤดูร้อนมันจะมีอิทธิพลไปจนถึงประมาณวันที่สองพฤษภาคมทีเดียวครับ
นี่แหละค่ะมีลูกเห็บด้วยนะคะ